ผมขอตามต่อหน่อยกันแล้วกันนะครับเราขอตามต่อหน่อยเรื่องของเหล็กไหล
เหล็กไหลอันสืบเนื่องมาจากถ้ำเขาพระไสงามที่เนินมะปราง
จังหวัดพิศนุโลก ค่ะ นี่ฮะที่พระมณัฐไปติดอยู่ห้าวันสี่คืนอะ นี่คือภาพล่าสุด
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้
เพราะถ้ำแห่งนี้เนี่ย ชาวบ้านบอกนะพระในพื้นที่ท่านก็บอกนี่
บอกนี่เหล็กไหล อันนี้เหรอคะที่เป็นสีเข้มเข้มดำดำ
ถูกต้องสีดำบ้างสีนินบ้างสีออกอย่างนี้บ้าง

เหล็กไหลมีให้เจอแทบทั้งถ้ำ แต่ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะไปเอาออกมา
ก็เอาออกมาได้ บางคนเจอความลี้ลับอาถรรพ์ติดอยู่ในถ้ำ
เสียชีวิตอยู่ในถ้ำนี้ก็มีค่ะเอาออกมาต่อให้คุณมีเครื่อง
ขุดเครื่องแซะอะไรออกมาแต่ไม่มีวิชาอาคมทำไม่ถูกต้อง
เหล็กไหลก็ไม่มีพลัง นี่ฮะวันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
เมื่อวานเข้าไปเนี่ยเห็นเหล็กไหลเต็มไปหมดเลย
วันนี้ไปอีกครั้งหนึ่งก็เจอเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือถ้ำพระไสงามนะครับที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
บอลลุกเลยบอล นี่ฮะ โอ้โหเห็นไหม คือยิ่งจับยิ่งถูเนี่ย
คุณนัทพงศ์บอกยิ่งมันยิ่งใส อ๋อหมายถึงตัวเหล็กเหรอคะ
ตัวเหล็กตัวเหล็กตัวเหล็กนะฮะนี่นะฮะคือเรื่องนี้เนี่ย
ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่เรื่องของเหล็กไหล ในประเทศไทยเนี่ย
พูดถึงกันมานานอืมใครครอบครองเอาไว้เหล็กไหล
ก็มีหลากหลายชนิดหลายแบบนะฮะเนี่ยฮะถ้ำพระไสงามที่อำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิศนุโลกที่ชาวบ้านบอกว่าเหล็กไหลด้านในถ้ำเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่มีบุญวาสนาจริงมีวิชาอาคมจริง
ถึงจะนำออกมาได้ วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
เข้าไปพร้อมกับพระพิโมกประพัสโรนะครับท่านเป็นประธานที่พักส่งถ้ำพระไสงาม
อยู่ที่ตำบลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปพิสูจน์ความเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำแห่งนี้
พระมณัฐที่ติดอยู่ห้าวันสี่คืนเมื่อวานเนี้ยทุดงกลับวัดที่นครสวรรค์ไปแล้ว
ค่ะท่านก็ยืนยันกับเราบอกว่าโอ้โหเข้าไปเนี่ย
ตั้งใจไปนั่งสมาธิวิปัสนาจริงจริงน้ำมันท่วมจริงจริงอืม
ฝนมาเยอะนะทีแรกตรวจสอบสภาพอากาศกับกรมอุตุแล้ว
ช่วงนี้ยังไม่มาพายุฤดูร้อนไปทางภาคอีสาน
แต่ไม่รู้มายังไงไม่ได้ว่าตั้งใจจะไปเอาเหล็กไหลแล้วไปทำผิดอะไรเลย
ถึงติดอยู่ในถ้ำท่านก็กลับนครสวรรค์ไปแล้ว
นี่เป็นหินสีดำแบบงอกออกมาจากผนังถ้ำนะฮะ
ผุดขึ้นมากลางลำทานก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือเหล็กไหลที่อยู่ในถ้ำนะครับพระพิโมกบอกนะฮะ

ผู้คนทั่วสารทิศมาที่นี่
อยากจะได้ อยากจะได้ไปเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันตัว
เพราะมีอนุภาพครอบจักรวาล
คุณนัทพงศ์กับพระพิโมกแล้วก็ทีมข่าวของเรา

คือยิ่งเข้าไปยิ่งเจอนะฮะ ไม่ใช่ว่ามีจุดเดียวนะครับ ยิ่งเจอนะครับ
มีลักษณะเป็นก้อนกลมอยู่ตามจุดต่างของถ้ำ
ช่วงนี้มีน้ำด้วยเห็นไหมปกติจะเป็นทางน้ำไหลทางน้ำผ่านอยู่แล้ว
แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกเยอะเนี่ยน้ำท่วมไปเลย
เหล็กไหลที่เจอส่วนใหญ่ลักษณะคล้ายกับเหล็กไหลไพรดำหรือไหลเพชรดำนะครับ
เนื้อละเอียดนะ บางส่วนก็เป็นเนื้อหยาบนะครับ
เป็นเหล็กไหลที่มีอนุภาพสูงอยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณสัยมนต์ดำได้
ทำให้ถ้ำแห่งนี้เนี่ยได้รับการกล่าวขานถึงเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์และความศักดิ์สิทธิ์
เหล็กไหลชนิดนี้มีชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นะครับ
ตอนแรกที่เจอเนี่ยผิวของก้อนเหล็กไหลจะดูหยาบ
แต่พอเอามือไปลูบเนี่ยมันจะเงามันวาวขึ้นมาปรากฏเป็นสีนินสวยงาม
จากปากถ้ำมาถึงบริเวณจุดที่เป็นห้องโถงที่เขาเรียกว่าคอหารถ้ำเนี่ยฮะ
จุดที่กู้ภัยดำน้ำไปช่วยพระมณัฐเนี่ยระยะทางสี่ร้อยเมตรคือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ามีเหล็กไหลผุดขึ้นมาให้เห็นเป็นระยะ
นี่พระพิโมกท่านก็ พาเราเข้าไปดูแล้วอธิบายองค์ประกอบต่างภายในถ้ำให้ทราบด้วย
บอกว่าเนี่ยปกติเนี่ยตั้งแต่ปากถ้ำมาถึงจุดนี้นะถ้ำพระไสงามเนี่ย
จะมีอยู่ทั้งหมดสี่โถงด้วยกันนะฮะโถงแรกด้านในถ้ำเรียกว่าโถงช้างแมมมอส
เพราะว่ามีหินงอกหินย้อยคล้ายกับช้างแมมมอสเนี่ยหากเดินเข้าไปอีกสักยี่สิบเมตร
จะมีเหล็กไหลอยู่ตามแนวหินของถ้ำจากนั้นจะเจอโถงที่สอง
โถงที่สองเรียกว่าโถงบาดคว่ำ จุดนี้เลยสามแยกที่เป็นทางน้ำไหลไปสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จะมีหินเหล็กไหลอยู่ทั้งสองข้างทางแล้วก็ตามหินงอกหินย้อยบนเพดานถ้ำด้วย
นี่ฮะเจอเต็มไปหมดเลยนะครับ
โถงนี้นะฮะจะเห็นเป็นกลางโถงมีเสาอยู่สองต้นอะ
นี่แปลว่ามีคนเข้ามากันบ่อยเหมือนกันนะคะจากผ้าที่พันกันเอาไว้ มานั่งสมาธิ
มาปฏิบัติธรรม บางคนเขาก็มาหาเหล็กไหลนี่แหละ แต่ทำไม่ถูก ค่ะ
มีอันเป็นไปก็มีออกไม่ได้ก็มีหรือว่าได้ไปแต่ก็ไม่มีพลังไม่ขลังก็มี
มีกลางกลางโถงมีเสาสองต้นนะครับตรงนี้นะฮะโถงเสาหลักเมืองบาดาลนะครับอย่าอย่าเพิ่ง
นี่คือจุดที่เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าจะเข้าสู่เมืองบาดานแล้ว
พอเดินเข้าไปถึงจุดสุดท้ายวันนี้คุณนัทพงศ์เข้าไปถึงจุดสุดท้ายเลยนะครับ
น้ำเนี่ยท่วมสูงเมตรกว่านะฮะไปเจอโถงที่สี่นะครับ
โถงนี้ถูกน้ำท่วมปิดตายนะครับเดินต่อไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นโถงที่กู้ภัยตอนนั้นต้องดำน้ำอะ คือ ตรงเนี้ยมันลึก
วันนี้สูงสักเมตรกว่าแต่จริงเนี่ยมันลึกลงไปข้างล่างอีกสี่เมตรได้นะครับ
ตอนนั้นต้องดำน้ำไปช่วยเหลือพระมณัฐนะครับตามตำนานกับความเชื่อเล่ากันว่าถ้าผ่านจุดตรงนี้ไปได้
เขาเรียกว่าจุดคอหารนะครับ ใครที่มีวิชาอาคม จะสามารถทะลุไปสู่เมืองลับแลหรือว่าเมืองบาดาลได้
ว่ากันว่าที่นั่นมีเหล็กไหลน้ำดีขึ้นอยู่ตามแนวผนังถ้ำเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นโถงที่สี่ครับห่างจากปากถ้ำพระไทรงามจำนวนระยะทางกว่า สี่ร้อย เมตร
ด้านหลังผมเนี่ยคือจุดที่เป็นคอห่านของถ้ำนะครับซึ่งจุดนี้มีน้ำลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตร
หลังจากที่ต้องมีการดำน้ำลอดผ่านกำแพงถ้ำตรงนี้ไปเนี่ยจะเจอจุดที่พระมนัสนั้นเข้าไปนั่งวิปัสสนานะครับ
แล้วก็ติดอยู่ภายในถ้ำโดยตำนานและความเชื่อเนี่ยเขามีการเล่าขานกันครับว่า
ถ้าใครที่ผ่านจุดที่พระมนัสนั่งวิปัสสนาไปได้ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่มีเหล็กไหลงอกเงยอยู่ตามโขดหินภายในถ้ำครับ
ซึ่งพระมณัฐเนี่ยผ่านไปถึงจุดด้านตรงเลยแอ่งกระทะตรงนี้เข้าไปเนี่ย
จะมีเนินที่สูงขึ้นไปยี่สิบเมตรที่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงไปเจอแล้วก็ไปช่วยอะ
เหล็กไหลเนี่ยเต็มเลย คนก็เลยบอกว่าเอ๊ะท่านเข้าไปท่านจะไปเอาเหล็กไหลหรือเปล่า ค่ะ
อืม ท่านไม่ได้ไปนั่งสมาธิอะไรหรือเปล่าท่านก็เลยติดค้างอยู่เนี่ย
ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในเขาขังเอาไว้เนี่ยแต่พระมณัฐยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ ค่ะ
มานั่งสมาธิจริงจริงนี่คือโถงทั้งหมดนะครับโถงที่หนึ่งโถงที่สองโถงที่สามโถงที่สี่
โถงต่างต่างของถ้ำพระไสงามที่เนินมะปรางพิศนุโลก สำรวจเสร็จเรียบร้อยมาถึงจุดโถงที่สี่เนี่ย
แล้วไปต่อไม่ได้แล้วน้ำขังลึกมากมันเป็นแอ่งกระทะแอ่งกระทะด้านล่างลึกลงไปตั้งสี่เมตร
แต่วันนี้น้ำท่วมอยู่เมตรกว่าคุณนัทพงศ์แล้วก็พระพิโมกนะครับที่ท่านพาเรามาเนี่ย
และทีมข่าวของเราด้วยก็เดินออกมา เดินกลับออกมานะครับจากถ้ำพระไทรงามเจอเหล็กไหลเยอะจริงๆ
แต่ไม่มีใคร กล้าลบหลู่หรือจะเอาไป พระท่านยังไม่กล้าเลย
พระท่านเนี่ยหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยรู้ว่ามีแต่ไม่กล้ามาตัดมาแซะมาแกะมาอะไรเอาไปเนี่ย
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดอาถรรพ์ขึ้นเพราะคำว่าเหล็กไหลเนี่ยโอ้โหพลัง
หรือว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าไม่มีวิชาอาคมจริงเนี่ยคนเขาบอกว่า
มันจะมีอันเป็นไปมีอันตรายเกิดขึ้นได้ อืมทีนี้คุณนัทพงศ์ก็เล่าให้เราฟังด้วยนะคะ
ว่าตอนก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำพระไสงามเนี่ยแดดนี่เปรี้ยงเลยนะครับ
แดดร้อนเลยทีเดียวแต่จังหวะที่จะเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
อยู่อยู่ลมก็พัดแรงแบบเนี้ย ใช่ค่ะ นี่ด้านหน้าปากถ้ำนะฮะ
แดดเปรี้ยงอยู่ลมพัดแรงแล้วก็มีเมฆฝนครึ้มลอยมา
อยู่เหนือถ้ำพระไสงามค่ะครับชาวบ้านหลายคนตอนแรกว่าจะเข้าด้วย
ไม่เข้าแล้วนะกลัวเนี่ยค่ะ อยู่อยู่เมฆก้อนเบอร์เรอเลยถูกแบบลมแรงพัดมาอยู่
เหนือถ้ำไสงามหมดเลย ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ
หรือความศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่จะมองกันคุณนัทพงศ์บอกว่าได้คุยกับ
นายบุญหล่อพงขวาน้อยหรือว่าลุงหล่อวัยหกสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
หลอดบอกว่าสมัยก่อนแกบวชเป็นพระแกก็เข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำพระไสงามเหมือนกันนะ
ชี้ให้ดูตรงบริเวณทางเข้าถ้ำค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจะมีรูปปั้นท้าเวสุวรรณอยู่สองตนที่ปากทางเข้าถ้ำ
เห็นไหมคะสีขาวกับสีทอง นี่แหละค่ะ ครับ
หล่อแกบอกว่าพอเดินผ่านตรงนี้เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเบาะน้ำที่มีองค์ปู่นาคาราช
เลื้อยรอบเบาะน้ำสองตนนาคสามเสียนแล้วก็นาคเจ็ดเสียน
อันนี้เป็นท้าเวสุวรรณนะคะครับเดินเลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็น บ่อน้ำที่มีพญานาค
นี่ค่ะนาคสามเสียนกับนาคเจ็ดเสียนจากนั้นฝั่งซ้ายสุดขออภัยถัดมาฝั่งซ้ายก่อนเข้าถ้ำเนี่ยนะคะ
จะมีรูปปั้นพระภิกษุที่ลักษณะเหมือนเป็นพระทุดงนั่งอยู่แล้วก็มีพระประธานอีกสามองค์วางใกล้
ส่วนฝั่งซ้ายสุดติดกับตีนเขาถ้ำพระไสงามก็จะเป็นการตั้งพระแม่ธรณีบีบมวยผมเอาไว้
หล่อเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ยตอนนั้นแกบวชเป็นพระ
ก็เป็นพระทุดงค่ะไปปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำนี่แหละ
ระหว่างนั่งวิปัสนาลุงหล่อบอกโอ้โห เจอเรื่องราวเร้นลับเยอะเหมือนกันนะ
นะฮะ อะเรื่องแรกค่ะ ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานในถ้ำพระไสงาม ครับ
นิมิตว่าตัวเองเนี่ยเดินทุดงเข้าไปในถ้ำแห่งนี้นิมิตก็คือเหมือนกับฝันเนาะ
นิมิตก็คือฝันว่าตัวเองเดินเข้าไปในถ้ำแห่งนี้พอเดินลึกเข้าไปเรื่อย
ทะลุข้ามไปอีกมิตินึงลุงหล่อว่าอย่างนั้นเห็นกองขุมทรัพย์มหาสมบัติอยู่ในถ้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ลุงหล่อแกไม่ได้หยิบจับอะไรออกมาด้วยนะทีนี้พอเดินลึกเข้าไปอีก
เลยกองขุมทรัพย์เข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยอีกกลายเป็นเมืองลับแล
เป็นเมืองใต้บาดานที่มีคนอาศัยอยู่เหมือนโลกมนุษย์
หล่อเลยบอกก็เลยไม่ได้หยิบอะไรออกมา
ไม่ ถึงให้ก็ไม่เอา พอมาก็เดือดร้อน
เอามาเขาเดือดร้อนเดือดร้อนว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าเราเอาออกมาแล้วเราจะอยู่ลำบาก
พวกคนโลภมากเห็นแก่ตัวนี่มันก็เยอะแยะ
รู้ว่าเราของดีมีของดีมีนู่นมีนั่น
ก็เลยบอกว่าถ้าเอาไปก็อันตรายมันเป็นสมบัติของโลกไม่มีใครไปได้หรอก
แม้แต่เราก็ตายแล้วก็เป็นสมบัติของโลกเหมือนกันเราเกิดมาก็เป็นสมบัติของโลก
โลกมันอยู่คู่กับโลก ไม่เคยคิดว่าจะเอา ออกมาครอบครอง
แม้แต่คิดว่าบูชาก็ทำการสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน
ก็น้อมจิตเข้าไปขอให้รักษาสิ่งนี้ไว้เพื่อเป็นสมบัติของโลกสืบไป

ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย รู้กันดีว่าเหล็กไหลที่ว่าหายากยากเนี่ยในถ้ำแห่งนี้มีเยอะมาก อืม
แต่ไม่มีใครกล้าเอาออกมา
คือส่วนตัวลุงหล่อเองเลยนะคะลุงหล่อคุยกับคุณนัทพลบอกว่าลุงเนี่ยเชื่อเลยนะ
ลุงเชื่อว่ามันมีความอาถรรพ์อยู่ในถ้ำพระไสงาม
เพราะทุกครั้งที่มีพระสงฆ์ทุดงเข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันมักจะมีเหตุการณ์อะ
ลุงก็คอยเตือนตลอดนะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยตั้งมั่นในจิตนะ
อย่าไขว้เขวกับสิ่งเยาวยวนรอบข้างให้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุ
ใครที่เกิดความโลภหยิบจับอะไรออกมาเนี่ยมีเหตุร้ายเกิดขึ้นทุกรายเลย

หล่อบอกตอนที่บวชเป็นพระนะก็เข้ามาถ้ำแห่งนี้แหละ
แต่คราวนี้มาทำพิธีตัดเหล็กไหล นั่งท่องบริกรรมคาถาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์
รวมถึงพญานาคที่ปกปักรักษาเหล็กไหลในถ้ำ
อยู่อยู่พญานาคที่เฝ้าถ้ำเหล็กไหลก็เลื้อยขึ้นปรากฏต่อหน้า
แล้วก็ห้ามเลื้อยขึ้นมาบอกว่าห้ามห้ามตัดเหล็กไหลเด็ดขาดนะ
แล้วก็มีการแผ่พังพาน

คือเหมือนงูแผ่แม่เบี้ยคล้ายแบบนั้นนะคะ
แผ่ออกมาตาสีแดงกล่ำเหมือนเป็นการข่มขู่เลยว่า
ถ้าตัดน่ะเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปนะ
หล่อที่บวชเป็นพระก็เลยแผ่เมตตาจิตและสนทนาธรรมกับพญานาคค่ะ ครับ
สนทนาธรรมกับปู่นาคาราชที่ตอนแรกขึ้นมาเป็นงูตอนหลังกลายร่างเป็นคนนะคะ
นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็นั่งสนทนาธรรมคุยกัน
จากนั้นก็เลยออกมาตั้งท้าเวสุวรรณแล้วก็สร้างพญานาคเอาไว้ที่บริเวณหน้าทางเข้าถ้ำ
ก็คือลุงหล่อบอกว่าที่เห็นท้าเวสุวรรณสองตนที่อยู่หน้าปากทางเข้าถ้ำแล้วก็เบาะน้ำที่มีพญานาคอะลุงแกสร้างเอง ครับ
นิมิตทั้งหมดเลย ตั้งตามนิมิตทั้งนั้นของคนลุงเองนะ ของลุงเองว่า
ท่านให้ตั้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปู่นาคราช คือเป็นสายธรรมแล้วก็ จะมีพระมาบรรลุธรรมอยู่นี่อย่าง ท่านนี่คือ
อย่างมากมายท่านพูดอย่างนี้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าให้ตั้งจุดนี้มันจะเป็นมงคล
มันจะเป็นมงคลต่อสถานที่และกระถ้ำพวกเทพไทยเทลาเทวดาพวก
ยักขะคันทัพพวกคนทัพคนทัน นาค พระอินทร์
ย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดที่ที่เล่าที่เราทำภาพกราฟิกให้ดูก็คือเป็นนิมิตของลุงหล่อนะ
ไม่ได้บอกว่าแบบเห็นพญานาคตัวเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ
ส่วนนางจริยาสุคลทาค่ะชาวบ้านในพื้นที่วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีก็บอกว่า
ไม่มีชาวบ้านที่ไหนเขาสนใจเรื่องเหล็กไหลในถ้ำพระไสงามกันหรอก
เพราะทุกคนเขารู้กันดีว่าหินเหล็กไหลเนี่ยเป็นของเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบครองอยู่
ใครไปหยิบไปจับแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บก็ถึงขั้นเสียสติทุกรายนั่นแหละ ไม่เอาเพราะว่ามีให้
ไม่ใช่ถ้าใครอยากได้ก็ให้เขาไง ก็ท่านให้มาเยอะเหมือนกันเหล็กไหลนี่เท่าเท่าที่ครูบาอาจารย์บอกมาบอกว่าเป็นเทพชั้น หนึ่งอะ
แต่จำไม่ได้ท่านมาสร้างบารมี
นี่คือสิ่งที่เราอยู่ในพื้นที่เพื่อจะพิสูจน์เรื่องของเหล็กไหลในถ้ำพระไสงามนะครับ ค่ะ
ชาวบ้านคนเก่าคนแก่หรือว่าพระในพื้นที่พาเราเข้าไปดูยืนยันว่าที่นี่มีเหล็กไหลเหล็กไหลจริง
อยู่ที่ว่าใครจะนำออกไปได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยแต่ว่าคนในพื้นที่บอกว่าไม่ขอนำออกไป ค่ะ
ขอให้อยู่กับถ้ำแบบนี้นี่แหละนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยท่านส่งข้อความเข้ามาคุยกันเยอะอยู่พอสมควร

เชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
คือบางคนก็ถ้ามองในมุมความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นเหล็กที่มีอิทธิฤทธิ์ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์มันก็คือหินชนิดหนึ่ง

จังหวัดทางภาคใต้ของไทยเนี่ย ก็ได้รับการพูดถึงเรื่องของเหล็กไหล
ค่ะ ว่าเจอกันเยอะที่กระบี่นี่ก็มีนะฮะ อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่พื้นที่จังหวัดกระบี่นี่ครับ
นี่ก็เป็นเหล็กไหลอีกชนิดนึงจะต่างจากถ้ำพระสายงามเลยเห็นไหม
ค่ะ ถ้ำพระไสงามเนี่ยจะมาจากหินงอกหินย้อยในผนังถ้ำ อ่า
แต่เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กไหลชนิดปีกแมลงทับ
ปีกแมลงทับเหรอคะ มันเป็นแมลงทับมาก่อนเหรอคะ ใช่ฮะ
เขาบอกว่ามาจากเรื่องของเวทมนต์ต่างแล้วได้มาอะไรพวกนี้
ไม่ได้ว่างอกมาจากถ้ำคนที่มีวิชาอาคมเนี่ยเขาได้มา
ปีกแมลงทัพ หรือเพชรหน้าทั่งที่นั่นก็มีแถวจังหวัดกระบี่เนี่ยนะฮะ
หน้าทั่งนี่จะมีอนุภาพคล้ายกับเหล็กไหลนี่คือเพชรหน้าทั่งเห็นไหมฮะ
แต่ก็ลักษณะคือหินสีดำหรือว่าสีนิน
อันนี้ก็จะมีความวาวนิดนึงเนาะ ใช่ส่วนใหญ่เจอในพื้นที่ภาคใต้
แต่ที่นี่คือที่กระบี่ที่กระบี่เนี่ยมีคนครอบครองอยู่เยอะนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปที่วัดทุ่งสันติธรรมตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
ที่วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ได้ไปพบกับพระครูวิทิตศาสนกิจ
หรือว่าหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยท่านอายุหกสิบเก้าปีแล้วนี่ฮะ
ท่านจ้าวาดวัดทุ่งสันติธรรม เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งในพื้นที่นะครับ
ทางภาคใต้นะครับแล้วท่านมีเหล็กไหลด้วยนะครับ
เหล็กไหลแบบปีกแมลงทับเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดชนิดของเหล็กไหล
โอ้โหมีร้อยแปดชนิดเลยนะฮะมีหลายชนิดนะครับ
แล้วท่านได้นำเหล็กไหลปีกแมลงทับมาให้คุณวิมลวันได้ดูนะฮะ นี่ฮะ
นุภาพเนี่ยคือเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะ
มีอนุภาพเรื่องของเงินทองไหลมาเทมาเมตตามหานิยมด้วยนะครับ
หากคนที่นำมาบูชานำมาครอบครองไม่ถือศีลเนี่ย
พลังก็จะหมดนะฮะจะไม่มีอนุภาพไม่มีพลัง
ส่วนเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งนะครับ
มีสรรพคุณร้อยแปดประการเช่นกันนะครับมีถิ่นกำเนิดทางภาคใต้
ตามประวัติตามตำนานเนี่ยพบครั้งแรกที่เขาเจ็ดยอด
อนุภาพคล้ายกับเหล็กไหลแต่จะเป็นรองเหล็กไหลเล็กน้อย
นี่นะฮะเพชรหน้าทั่ง หลวงพ่อรวยท่านบอกกับเราว่า
ไม่ว่าจะเพชรหน้าทั่งหรือว่าโคตรเหล็กไหลหรือว่าจะเหล็กไหลทั่วไป
ชนิดไหนก็แล้วแต่ คือมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
เป็นเพียงเศษดินเศษหินเท่านั้นหากคนที่ครอบครองอยู่
ขาดคุณธรรม ไม่รักษาศีล เพราะ อานุภาพของเขาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
จะไม่เกิดจะไม่ปรากฏออกมาให้กับคนที่ครอบครอง
ครับพวกนี้ต้องมีศีลมี มีธรรม ครับที่ครอบครอง
แร่ธาตุอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก แต่เราต้องภาวนาคาถาเนี่ย
ที่หลวงพ่อให้ลูกดูเลย ครับต้องเชื่อต้องเชื่อมั่น
และความศรัทธา หวังใจไว้ในหัวใจนี่ และไปไหนอาตมาจะ
เหลือเกินว่าปลอดภัยหมดทุกประการ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วแต่
วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านอาจจะได้รับฟัง
การบอกเล่าเรื่องราวแตกต่างกันมาแต่ว่าที่คุณวิมลวันหรือว่าช่างภาพของเราสังเกต
คือตอนที่หลวงพ่อรวยท่านนำเอาเหล็กไหลปีกแมลงทัพมาให้ทีมข่าวเราดูเนี่ย ค่ะ
อยู่ดีเนี่ยตัวตัวมิ้มลักษณะคล้ายพึ่ง บินเข้ามาในกุฏิเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่รู้ว่าเขามาแบบไหนอะไรยังไงนะครับอาจจะเป็นธรรมชาติแถวนั้นอะไรก็ได้
คือเหล็กไหลบางชนิดเนี่ย เขาก็เจอกันโดยที่แหม มาตาม ความศักดิ์สิทธิ์วิชาอาคมหรือว่าความแกร่งกล้า

ชอบดื่มน้ำผึ้งเวลาตัดต้องใช้น้ำผึ้งตัด
บางคนก็ต้องบอกต้องไปลนก่อนใช่ไหม

เอามีดที่มีอาคมเนี่ยถึงจะไปเฉือนออกมาอีกทีนึง

มีน้ำผึ้งมาคอยเลี้ยงเขา
เนี่ยอยู่ดีพอท่านนำเหล็กไหลปีกแมลงทัพมาให้คุณวิมวลวันดูเนี่ย
ตัวมิ้มลักษณะคล้ายๆผึ้งทางภาคใต้เนี่ย บินมาเต็มเลย บินมาเต็มเลยนี่นะฮะ ค่ะ อืม
มีรายงานว่ามีอดีตในตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ
เคยมาทำพิธีเรียกเหล็กไหลปีกแมลงทัพกับหลวงพ่อรวย

นี่นะฮะ พลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตา

เมื่อปีหกสองนะฮะคือมาทำพิธีเรียกเหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลปีกแมลงทัพ
ที่คุณอรัชพรถามว่ามาจากไหน
อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ถ้ำพระไสงามเนี่ย

คนจะได้มามีวิชาอาคมต้องไปลน

แต่เหล็กไหลปีกแมลงทับเนี่ยต้องมีคาถาเรียกเหล็กไหล
มีรายงานว่าตอนที่อดีตนายตำรวจใหญ่ท่านนี้

เพียงแค่ท่องคาถาเนี่ยเหล็กไหลอยู่ดี

หล่นลงมาใส่มือแบบไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่ทิศทาง
ก็ไม่รู้ครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่นายตำรวจใหญ่ท่านนี้ ก็มีนะฮะอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ เหรอคะ
เมื่อไม่นานมานี้ก็มีในตำรวจใหญ่ที่เพิ่งกลับเข้ามารับราชการ

มีท่านเดียวเลยนะถ้าบอกว่าเพิ่งกลับมารับราชการ
กลับเข้ามารับราชการตำรวจ
ให้คนประสานมาว่าจะมาขออนุโมทนาเพชรหน้าทั่งไปบูชาเหมือนกัน
ประสานมาที่วัดแห่งนี้กับหลวงพ่อรวย

ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะฮะ
แต่ว่าเคยมีลูกศิษย์เนี่ยที่เขาได้ไปบูชา

ถูกยิงรถจนพลุนสามสิบนัดมาแล้วอะ

นี่ฮะจากการตรวจสอบนะครับ
ราคาบูชาเหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับ
ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่บูชาขนาดแล้วก็ชนิดด้วยนะครับ
หากเหล็กไหลชนิดไหนหายากเนี่ย

องค์ละห้าร้อยก็มีหนึ่งพันก็มีนะครับ
หลวงพ่อรวยท่านยังได้นำโคตรเพชรหน้าทั่งมาให้ทีมข่าวเราดูด้วยนะครับ

ใช่ครับโคตรเพชรหน้าทั่งเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่าเพิ่งได้มาสองสามวันนี้เองนะครับ
นี่ฮะนี่ของท่านเองนะครับ
คือต้องไปถามหลวงพ่อรวยท่านเอง เราก็ประเมินราคาไม่ถูกเหมือนกันนี่ฮะแต่นี่คือโคตรเพชรหน้าทั่ง
ไป พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าเออเรื่องของเหล็กไหลหรือว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ยเขามีจริงๆแล้วมีอยู่หลายพื้นที่ด้วย
คือที่เรานำเสนอเนี่ยเพราะว่าจริงส่วนหนึ่งก็อยากที่จะพิสูจน์ด้วยเหมือนกันว่าตกลงมันเป็นยังไงมันมีจริงไหมหรืออย่างไร
เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยเหมือนที่ดิฉันสงสัยนี่แหละว่าเอ๊ะที่บอกว่าเหล็กไหลปีกแมงทับเนี่ยอยู่ๆมันหล่นลงมา เองกลางอากาศเอ๊ะมันมันเป็นไปได้ยังไงมันมันเกิดขึ้นจริงไหม ครับ
คุณวิมลวันก็สงสัยนะเลยบอกว่าหลวงพ่อรวย ทำให้ดูได้ไหมหลวงพ่อรวยบอกว่าอาตมาทำไม่ได้หรอกแต่ มีพราหมณ์คนนึงอะ เขาทำได้
พาคุณวิมนต์วันไปเลยเอาอยากพิสูจน์ใช่ไหมไปไปด้วยกัน
ไปเลยค่ะไปสำนักพรามวิศนุนารายในพื้นที่บ้านเขาล่อมในตำบลเขาใหม่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ
เป็นที่ตั้งสำนักของร่างทรงองค์วิศนุผู้ทำพิธีเรียกเหล็กไหลปีกแมงทัพ
ถึงนี่นี่ต้องเดินขึ้นเขาไปหน่อยนะ
คุณวิมนต์วันก็ลำบากตรักรำอยู่เหมือนกันนะคะ

ใช่คือพื้นที่เนี่ยมันสวยงามอยู่แล้วล่ะ

ขึ้นไปถึงสำนักพรามนะคะอยู่ที่ยอดเขาใหญ่ค่ะ
ปรากฏว่าฝนเทลงมาเลยค่ะ
ตกหนักกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะเริ่มพิธีได้
แต่ก็อย่างที่บอกช่วงนี้มรสุมเข้านะคะภาคใต้

อะจนฝนหยุดไปก็ไปเจอกับพรามอำนาจ

ก็คือคนที่อยู่ในรูปเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นอยู่อะ
พรามอำนาจค่ะนี่เขาทำพิธี
ทำพิธีให้ทีมงานยื่นมือให้
ก่อนก่อนหน้านั้นให้ทีมงานจุดทูปสิบหกดอก

แล้วก็พูดภาษาเทพอยู่ไม่กี่พักหนึ่งอะ

ถ้าเกิดอาจารย์ท่านนี้ท่องนะ
เออ มีเสียงไหม
นี่ฝนยังตกอยู่นะนี่เสียงฝนตก
ก็ท่องภาษาเทพแล้วเขาก็จะเห็นว่าเขามองข้างบนตลอดเลย
มองว่าเหล็กไหลจะตกลงมาหรือเปล่า

ก็ยังท่องภาษาเทพอยู่

แล้วมันก็มีสิ่งนี้อยู่ในมือของทีมงานเรา

แต่อยู่ดีไม่ได้ตกลงมาแล้วล่วงใส่มือ

ย้อนไปดูตอนที่อาจารย์กำลังท่องคาถาอยู่หน่อยนะ

คือตอนเนี่ยตอนนี้กำลังท่องคาถาอยู่เสียงฝนดังหน่อย

เห็นตาของของพรามท่านไหม
คือพรามอำนาจเนี่ยเงยหน้ามองข้างบนตลอด

ดูว่าเหล็กไหลจะมาทางไหนหรือเปล่า
ทีมงานเราก็มองตามเหมือนกันนะคะว่าคือมายังไง
จริงแล้วเนี่ยเหมือนรอบแรกอะค่ะ

คือความอาจารย์อำนาจเนี่ย
เอามือวาดขึ้นไปบนอากาศทีนึง

กลางอากาศนะคะแล้วก็กำมือที่คว้าไว้นั่นน่ะนะ
วางอยู่บนมือของทีมงานเราที่ยื่นมือรออยู่แล้ว

มันก็มีไอ้เหล็กก้อนดำนี้อยู่ในมือของทีมงาน
คือจริงก่อนหน้านี้ท่านทำไปรอบนึงแล้วนะ
พรามอำนาจแล้วคุณวิมนต์วันก็บอกว่า
ขออีกสักทีให้กล้องจับแบบชัดได้ไหมคะ
และนี่ก็คือสิ่งที่กล้องเราจับได้แหละว่า
เหมือนแกคว้าอะไรสักอย่างกลางอากาศ
ก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงเหมือนกันนะคะ

ตอนทำพิธีเนี่ยเขาตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐานจากภูเขาฮิมาลัยเลยนะคะ
แล้วก็ท่องภาษาเทพขอยานหรือเหล็กไหลให้ออกมา
เขาบอกคนที่จะเรียกเหล็กไหลที่ไหนก็ได้เนี่ย
มีไม่มากนะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ต้องเป็นการบำเพ็ญเพียรสามสิบกว่าปี

บางคนมาไม่ได้เลยก็มีเหมือนกัน
วิติจิบิสิกิมะอุสรนามะพุทธสังเมตุสานะโสตุสามานิอิตาคามาสหังจตกริงายนามาเมกโมอุนัยโสตังนามกายานามกตากรามธาติ
เจรุณีนะอุเออเตยัตติวายุลภะภเวสเกเอชิมะอาปานุสติปัทวิยังเมตระภูมูสายาสปายะอาจาแต่ภาษาจริง
ก็คือพระราเทพ วาการิเยเฮนราเดกสิตรามันตระเยสิตรยาวิญญาณังธาตุกาสิทธาเหล็กไหลปีกแมงทับจุติยัง

วิษณุนาราย วะกะระเยสตอาดามันดากาสิติยาลานาไก คือคือคือคือเราสวดเชิญแบบนี้ นี่คือเสียงที่พราหมณ์อำนาจเนี่ยสวดภาษาเทพ
ให้เราฟัง เพราะว่าพราหมณ์อำนาจบอกว่าต้องใช้ภาษาเทพ ค่ะ ใช่ถึงจะคุยกับเทพรู้เรื่องประมาณอย่างนั้น
บำเพ็ญเพียรมาสามสิบกว่าปี
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกตั้งจิตอธิษฐานถึงภูเขาฮิมาลัยเลยนะคะ
สามารถเรียกเหล็กไหลปีกแมลงทับลงมาได้

ทีมข่าวเราก็ถามนะว่าพระอำนาจทำไมใส่แต่ชุดสีดำ
ปกติเห็นชุดสีขาวใช่ไหมพรามต้องชุดสีขาวที่เราคุ้นตา
เขาก็บอกว่าเคยใส่ชุดขาวแล้ว

ตำรวจเรียกค่ะตรวจยาเสพติด

นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะเราเห็นอีกมุมหนึ่ง
มีสองมุม เห็นไหมเมื่อกี้เห็นทันไหมขอดูอีกสักทีนึงอะ
จะได้เห็นกว้างขึ้นจังหวะคว้าเนี่ยลองดูซิว่า
ลองมองข้างบนพร้อมกันนะคุณผู้ชมตรงนาฬิกาว่ามันมีอะไรล่วงลงมาไหม ตอนยกปุ๊บ อ่า
ดิฉันเห็นไม่ทันคุณภาคภูมิเห็นไหม
ก็เห็นตอนยกมือขึ้นเนี่ยแหละใช่ไหม ตอน คือกำลังอุตส่าห์มองมุมเมื่อกี้ที่เขา
นี้มือทั้งสองข้างของพรามอำนาจเนี่ยจับมือทีมงานของเราตลอด
จังหวะนี้จังหวะเนี้ย มันไม่เห็นมีอะไรล่วงลงมาไง ยกมือขึ้นไปปุ๊บ
ก็ยกขึ้นไปแป๊บเดียวข้างบนก็ไม่ได้มีอะไรนี่ใช่ไหมก็เป็นอากาศ
ไม่เห็นไงดิฉันไม่เห็นอะ อ่าถ้าถ้าในแง่ของความเชื่อนะ
ค่ะ ก็เป็นวิชาอาคมนี่แหละที่แกร่งกล้าใช่ไหม
ขึ้นไปฟึ๊บก็คว้าปีกแมลงทับแล้วก็นำมาใส่มือให้กับคนที่เขาต้องการ
แต่ถ้าในแง่ของอีกหลักหนึ่งนะ ก็อาจจะช่วงที่จับมือเราอยู่ตลอด
อาจจะมีอยู่ในมืออยู่แล้ว หรือ ขึ้นไป เออ ถ้า ถ้าเป็นคนที่เขาไม่เชื่อ
เขาก็จะมองว่าเออมันก็ทริคเดียวกันกับมายากลหรือเปล่า มีอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนแบบทำเป็นคว้าแล้วก็อะอยู่นี่นะหรืออะไรอย่าง
อันนี้แล้วแต่มุมมองเลยคุณผู้ชมเปิดกว้าง สมมุติถ้าเป็นผมค่ะ
ผมเป็นคนมีวิชาอาคมเรียกเหล็กไหลปีกแมลงทับอย่างนี้ได้อืม
คุณอรัชพรต้องการใช่ไหมค่ะอาจจะมาผมก็กว่าจะทำพิธีกันเนี่ย
ผมก็ไปแอบหยิบใส่มือใส่ไม้เก็บไว้ตรงไหนก็ได้
ถึงเวลาก็ฟึ๊บมาท่องไปท่องมาแล้วก็เอาวางใส่มือให้
ก็เป็นไปได้คืออย่างที่บอกอะค่ะ แต่เราไม่ได้ลบหลู่อาจารย์อำนาจนะ
อาจารย์อำนาจท่านอาจจะมีวิชงวิชาอะไรของท่านแล้วก็ฟึ๊บอืม
แล้วก็มีมาอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าคนที่เขาเคารพสัทธาเขานับถือกันก็มีเยอะ
เห็นไหมจังหวะตรงเนี้ย เนี่ยจังหวะที่ท่านแบบกำคือทำอำนาจกำสองอยู่
เอามืออีกสองมากำอะไรหรือเปล่าบางคนบอกใช่หัวแหวนแกหลุดหรือเปล่า
เพราะว่ามือคุณนิ้วโป้งขวาแกใส่แหวนลักษณะคล้ายใกล้กันเหมือนกันนะ
ช่วงที่มือขึ้นไปเนี่ยคือมือขวาใช่ไหมค่ะขึ้นไปคว้านะครับ
มือซ้าย อ่าปล่อยปล่อยภาพไปเลยนะฮะเพื่อจะดูช่วงมือซ้าย
ปล่อยภาพไปเลยครับปุ๊บมือซ้ายก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะ
แต่จริงมือซ้ายเข้าไปกำด้วยทำไมนะ
แต่มือซ้ายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปข้างหลังข้างข้างใต้
ก็แค่ยกขึ้นไปแล้วก็ไปรวมกับมือขวา
คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอตอนนี้เลยบอกเห็นรูดเหล็กออกจากหัวแหวนนิ้วโป้งนะ
อันนี้คุณผู้ชมว่าอย่างนั้นนะมันมีจังหวะคือเราจะดูซ้ำ
ตรงนี้ตรงนี้จะชัด อ๋อนี่ไงจัง

ที่มันเหมือนแบบเป็นพลอยไซส์ใกล้เคียงกันอยู่

หรือว่ามันมันเป็นแบบเรียบแต่อันนี้

มันก็จะไม่เห็น อ้าว อืม อ่าคุณผู้ชมเราทำได้เต็มที่ดีที่สุด

เราไม่ได้ลบหลู่อะไรอาจารย์อำนาจด้วย

ถูกต้อง คนที่เชื่อถือเรื่องของเหล็กไหล

คนที่พยายามมองในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์

อย่างที่บอกว่าก็เป็นมุมมองที่เปิดกว้าง

เราไม่ ตัดสินกันเนอะ

ใส่ชุดขาวแล้วตำรวจเรียกตรวจยาเสพติด

ทวดหรือองค์วิศนุเนี่ยเลยมาบอกว่า

ไม่จำเป็นต้องแสดงออกว่าเออเราบำเพ็ญเพียร
ต้องใส่สีขาวทุกอย่างมันอยู่ในใจ

ผมก็เลยใส่แต่สีดำแล้วก็บำเพ็ญทานบารมีเอา

ก็บอกว่าในจังหวะที่พรามนำมือไปกุมเอาไว้เนี่ย

รู้สึกว่ายังไงลองฟังเขาพูดดีกว่าค่ะ
อีกคนนึงนะฮะแต่คนนี้นี่แบมือ

มีอะไรบางอย่างเหมือนกับไหลมาที่ฝ่ามือ
ตอนที่พรามเนี่ยนำมือไปกุม
รู้สึกแบบประหลาดพอแบร์มือ
เอ้าเหล็กไหลมาอยู่ในมือแล้ว

มีเสียงทีมงานเราไหมฮะ

ค่ะซึ่งพรามอำนาจเองก็ก็เข้าใจแหละว่า

มายกลหรือเปล่าซ่อนเอาไว้ก่อนแล้วหรือเปล่า
เหมือนที่เราพยายามคุยกันเมื่อกี้นี้อะ ครับ
แต่พระมนาศก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เล่นกล

ก็เนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยกันกับทีมงานก็จับมือกันอยู่
ใครอยากมาพิสูจน์กับความอำนาจ

พระพามนาศบอกว่ามีคนมาพิสูจน์ผมเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันแล้ว

เดี๋ยวฟังเสียงของผู้ที่เขาไปทำพิธีกันหน่อยนะครับ

แล้วก็ท่องคาถา

ก็สักพักเสร็จก็เหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในมือ
ว่าไม่ไม่มีไม่มีเอาอะไรซ่อนไว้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
มันเด้งเข้ามาเหมือนตึกตึกใส่ใส่มืออุ้งมือ
แล้วพอแบมือออกมาก็ ก็เป็นเหล็กไหลเลย จะเจอ ใช่

นะครับแต่ว่า ก็คิดว่า จินตนาการยังไงกับการมาที่นี่อะไรเงี้ย
คงจะ คงไม่เป็นอย่างอย่างที่เราเห็นอะ
แต่อยู่ดีแบบมันแบบมันเหมือนมันแบบตึกเหมือนมันลอยมาใส่มือเราอะ
แล้วความความความเชื่อของเราตอนนี้แบบเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าหรือว่ายังไงทำ
นี่เป็นทีมงานของเรานะ
เขาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าตอนที่อาจารย์อำนาจเขาทำพิธีอยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกพระอำนาจก็บอกนะคะ
ฝากไปถึงทุกคนเลยว่าใครอยากมาพิสูจน์มาได้เลย
ยินดีให้พิสูจน์ไม่ใช่มายกล
ไม่มีในมือไม่มีอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้ก็เรียกมาแล้วก็จับ
ให้น้องก็จับดู ก็เหมือนท่านวิทยาชัยก็เหมือนกัน
ก็จับดูไม่มีอะไร ครับ
ก็นั่งดึงดูทีละนิ้วทีละนิ้วกัน เพื่อความโปร่งใส
มีหลาย ๆ คนไหมคะที่สงสัยแล้วก็มาท้าทายท่านนานหรือยังยังไง มี
มีเป็นร้อยคนพันคนแล้วไม่ใช่มีคนสิบคน

เขาอยากรู้ว่าจริงไหมโกหกไหมเล่นกลไหมมายากลไหมอะไรแบบนั้น
บางทีก็ถอดเสื้อให้เขาดู แล้วก็มือก็อยากเขาใกล้ตัว
เพราะว่าเราทำอะไรกดส่งให้ไกลหน่อย
บางทีก็เอาขันไปถือตรงที่ แจ้ง
เสร็จแล้วผมก็นั่งห่างๆอย่าทำในที่มืด
ไม่ใช่ดับไฟแล้วก็ ค่อยเรียก
ตรงไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
แต่เราคิดว่าจะได้คือมันไม่แน่นอนว่าจะได้หรือไม่ได้
มันอยู่ที่เขาจะมาให้หรือไม่ให้
ไม่ใช่เรามีเงินทองจะซื้อได้
ทีนี้เราได้คุยกับหนึ่งในคนสนิทของพรามอำนาจนะคะ
เขาบอกว่า ลูกศิษย์คนนี้นะ เมื่อก่อนเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะคะเป็นสายวิทยาศาสตร์เลยนะเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ย
ก็ตั้งใจมาจับผิดเรื่องเหล็กไหลนี่แหละเอามือถือมาถ่ายเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยโอ้โห
ตอนที่ถ่ายถ่ายได้เหล็กไหลลงมาในภาชนะที่รองรับอยู่กว่าห้าสิบองค์
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนตรวจมือแล้วก็ร่างกายของพรามอำนาจด้วยตัวเองเลย
ก็ไม่ได้เจออะไรซุกซ่อนไว้
ผมเนี่ยมาจับผิดโดยตรงเลย เพราะว่าผมเป็นอาจารย์สอนสายวิทย์
ไม่เชื่อถ้าว่าผมไม่เห็นกับตาผมก็ไม่เชื่อในอาจารย์บริกรรมคาถา
ผลปรากฏว่า เหล็กไหลวัชรธาตุเนี่ย ลงไปในน้ำเตียน
และนอกจากนี้ผมก็ตามไปบวงสรวง ในที่ต่างเนี่ย
บางครั้งเนี่ย เหล็กไหลลงไปในขันน้ำมนต์
บางครั้งเหล็กไหลลงไปใน พานดอกไม้
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนจัดเองแล้วมันเป็นไปไม่ได้
ผมว่า มั่นใจ อืมทำให้เรามั่นใจ แล้วก็เชื่อถือศรัทธามากขึ้น อืม ครับ
เลยขอ ลอกคัมภีร์เป็นลูกติดเต็มรูปแบบเลย

นี่ค่ะเขาบอกว่าตอนแรกมาท้าพิสูจน์ตอนนี้เลยกลายเป็นลูกศิษย์
บอกตกลงมานี่ห้าสิบกว่าองค์เหรอ ใช่ไม่รู้คลิปนั้นยังอยู่ไหม
เห็นแกบอกว่าแกถ่ายไว้ในมือถือเนอะครับอ้าวนี่นี่นี่นี่
คือถ้าจะบอกว่าซ่อนไว้มายกล แอบซ่อนไว้อันสองอันยังพอไหว
อันนี้อันนี้เป็นคลิปที่พรามอำนาจส่งมาให้เรานะ เป็นคลิปที่กำลังทำพิธีลนเอาเหล็กไหลเงินยวงในถ้ำแห่งหนึ่งในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ ครับ อ๋อนี่ต้องรน เห็นไหมนี่ต้องรน
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าใช้เทียนลนแล้วก็เหล็กไหลจะไหลลงมารวมกันเป็นยวงก็เลยเรียกว่าเป็นเหล็กไหลเงินยวง
ก็อนุภาพของเหล็กไหลอันนี้ก็คืออยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณใสแคล้วคลาดก็แนวแนวเหล็กไหลอันอื่นๆนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังหน่อยเพราะว่าเนี่ยเหมือนต้องท่องคาถาไปด้วย
นี่คือพิธีนำเหล็กไหลออกมาจากถ้ำ
ใช่อันนี้เป็นถ้ำในอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
คืออันนี้ไม่ใช่เหล็กไหลปีกแมลงทับแล้ว

อันนั้นลอยมาลอยมาเลย

ที่ว่าเขางอกเขาอยู่ตามถ้ำผนังถ้ำต่าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูภาพคู่กันนะครับ
ในถ้ำพระไสงามที่เนินมะปรางพิศนุโลก
เห็นไหมฮะแบบนี้ที่อยู่ตามทั่งตามผนังตาม หินงอกหินย้อยต่างเนี่ย
ที่ชาวบ้านหรือพระที่นั่นบอกว่า
ถ้าไม่มีวิชาอาคมจริงเนี่ยไม่มีใครกล้ามาทำ
แต่อาจารย์อำนาจบอกว่าที่กระบีเนี่ยที่ไปเอาเหล็กไหลมา

นี่ไงเขาทำแบบนี้แล้วไหลลงไปเห็นไหม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าในถ้ำพระไสงามเนี่ย

ไม่รู้เหมือนกันคือก็ไม่รู้จริงเอาแบบนี้

เอาแบบนี้ละกันก็สำหรับคนที่เชื่อก็เชื่อ
คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร

ใครที่มีไว้ไม่ต้องไปท้าพิสูจน์กันนะคะ
ที่บอกว่าแคล้วคลาตีรันฟันแทงไม่เข้า
ไม่ต้องไปยื่นดาบยื่นปืนให้เพื่อนแล้วบอก
สี่ไม่เข้าอย่าทำนะคะอ่านมาหลายข่าวแล้วจริงๆตายนะคะ ครับ คือฟังจากที่พระที่กระบี่นะหรือ พระที่พิษณุโลก ท่านบอกหมดนะฮะใครจะครอบครองเหล็กไหลเนี่ย เออ ค่ะ
ต้องมีศีลห้า ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมอืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเหล็กไหลไม่มีพลานุภาพ ไม่มีพลังนะครับใช่ค่ะ